Make some.

ได้เวลาอร่อยกับเมนูเส้นอนาชาติไปกับเล่าเส้นเป็นเรื่องกันแล้วนะคะ

อิ่มกับเรื่องราวและความอร่อยของสปาเกตตี้คาโบนาร่า
ที่ใส่น้ำเต้าหู้แทนครีม
เมนูเส้นจานเด็ดจากอูเมโนคาเฟ่
แล้วไปทานสูตรต้นตำรับซอสเผ็ดจากดอยตุง

และก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นสุดยอดเมนูเส้นที่ขายบนรถตู้

ก็อยากให้ชมไปจนจบรายการเลยนะคะ

พบกับผมวาริสเฟื่องอารมณ์ในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง
รายการที่พาคุณผู้ชมไปค้นหาเรื่องราวและที่มาที่ไป

ทั่วประเทศไทยเพราะถ้าเป็นเรื่องเส้นต้องยกให้เราเล่าเส้นเป็นเรื่องครับ
วันนี้นะครับเล่าเส้นเป็นเรื่องของเราพาคุณผู้ชมมา
ย่านศรีนครินแล้วก็บางนานะครับซึ่งอยู่ใกล้ใกล้บ้านผมเลย
แต่มีเรื่องน่าอายอย่างหนึ่งครับจะบอกว่าร้านทั้งสามร้านที่พาไปในวันนี้นะครับ
ผมยังไม่เคยไปลองสักร้านเลยครับเคยแต่เดินผ่านไปผ่านมา
วันนี้ถือว่าเราจะมาพบกับประสบการณ์ใหม่พร้อมกับคุณผู้ชมเลยทีเดียวล่ะครับ
สำหรับร้านแรกนะครับเป็นร้านนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับ
เขานำเอาน้ำเต้าหู้เนี่ยมาทำสปาเกตตี้คาโมนาร่า
โดยมาผสมผสานกับครีมซอสครับได้รสชาติที่แตกต่างออกไปครับ
เรื่องราวของร้านนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีครับคุณเจมส์ ครับ แหมสวัสดีครับคุณ น็อต ครับ
ขอบอกความจริงนะครับเดินผ่านหลายรอบแล้วอยากจะแวะเข้ามาสักทีนะครับ
ในสุดก็ได้มีโอกาสเข้ามาแล้วนะครับผม เพราะว่า ขอบคุณมากเลยครับ
ผมได้ยินมาว่าเป็นร้านดังจากประเทศญี่ปุ่นเลยทีเดียว
ครับก็จริงๆ ร้าน original ของเขาเนี่ยเปิดอยู่ที่ญี่ปุ่นมาแล้วประมาณ สี่สิบ กว่าปี
มี เจ็ดสิบ กว่าสาขา แต่ว่าเรามาที่เมืองไทยแล้วเราก็มาปรับเปลี่ยนแปลงให้เป็นสไตล์ในเอ่อสไตล์ที่คนไทยจะเข้าถึงได้ง่าย อ่า
ซึ่งในอดีตมีจุดเริ่มต้นมาจากร้านอาหารที่ชื่อว่าคานิชิเกะ
ตั้งอยู่ที่เมืองคุรุเมะจังหวัดฟูกูโอกะ
โดยร้านนี้ขึ้นชื่อมากในเรื่องของการนำเสนอเมนูปูหลากหลายรูปแบบ
ปรุงด้วยกรรมวิธีต้นตำรับแบบญี่ปุ่น
กระทั่งสิบปีต่อมาค่ะก็ได้มีการพัฒนาและเติบโต
จนมีชื่อเสียงในการเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการสร้างสรรค์เมนูอาหารแบบต้นตำรับ
และได้รับความนิยมจนขยายไปกว่า เจ็ดสิบ สาขาทั่วประเทศญี่ปุ่นค่ะ
รวมถึงประเทศไทยที่เรากำลังจะไปเรียนรู้เรื่องราวกันต่อจากนี้ด้วยล่ะค่ะ

สำหรับเมืองไทยเองนะครับเรามีสาขาแรกอยู่ที่ไหนครับ
สาขาแรกเราอยู่ที่ทองหล่อนะครับเปิดมาได้จะครบ ห้า ปีละ
เป็นยังไงบ้างครับคนไทยพอจะเข้าใจเมนูของญี่ปุ่นแบบนี้ไหมครับ
ที่นั่นก็จะมีลูกค้าญี่ปุ่นเป็นครึ่งหนึ่งเลยครับ

คนญี่ปุ่นเห็นปุ๊บก็เข้าไปเลยไม่ต้องคิดเยอะ
มันแตกต่างจากต้นแบบอย่างไรบ้างครับ ครับ
ก็คือว่าสไตล์ญี่ปุ่นจริงจังนะครับ อืม

เอามาลองปรับเปลี่ยนให้ มีราคาที่เข้าถึงง่ายขึ้น
แล้วก็ในบรรยากาศที่เข้าถึงง่ายขึ้นสำหรับคนไทย

เมนูยอดนิยมขายดีของทางร้านนะครับ
ที่ว่าถ้ามาแล้วไม่ทานถือว่าพลาดนี่เป็นเมนูอะไรครับ

เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเรามาทำฟองเต้าหู้สดๆกันเลย
แสดงว่าลูกค้าที่มาที่นี่จะได้มีโอกาสทำฟองเต้าหู้สด

ยินดีครับเชิญครับ
เต้าหู้เป็นวัตถุดิบชนิดหนึ่งที่นำไปประกอบอาหารได้หลากหลายรูปแบบค่ะ
ซึ่งมนุษย์เรานะคะรู้จักและรับประทานกันมามากกว่า สองพัน ปีแล้ว
โดยต้นกำเนิดของเต้าหู้นั้นมาจากจีนแผ่นดินใหญ่และเดินทางเข้ามาในญี่ปุ่นช่วงปีคศเจ็ด
หลังกลับจากการศึกษาพุทธศาสนาที่ประเทศจีน
แต่ในช่วงแรกยังเป็นอาหารที่รับประทานกันในหมู่พระญี่ปุ่น
ร้อยปีถัดมานะคะเต้าหู้ก็ได้กลายมาเป็นหนึ่งในเมนูของชนชั้นขุนนางและสมุไร
ส่วนประชาชนก็เริ่มรู้จักและรับประทานเต้าหู้ในอีก เก้าร้อย ปีต่อมานั่นเองค่ะ

แบบต่างๆ เช่นเปลี่ยนรูปทรงหรือรสชาติ ในขณะที่
ประเทศญี่ปุ่น เน้นการรักษาความเรียบง่ายทั้ง
รสชาติรูปทรงและสีสันของเต้าหู้ให้คง
เดิมมากที่สุดพร้อมกับเสิร์ฟในจานหรือถ้วยที่
สวยงามจนถือว่าเป็นศิลปะขั้นสูงแขนงหนึ่งเลยล่ะค่ะ

ใช่ครับเหมือนที่ญี่ปุ่นเลยครับทานกันอย่างนี้เลยครับ
แล้วก็ตัวที่เราคิดค้นขึ้นมาเองทำสูตรกันขึ้นมาเองพร้อมกับเชฟญี่ปุ่นก็มีด้วย

ใช่ใช่เชฟไทยผมนี่แหละครับ

แล้วอย่างเมนูที่คนไทยจะชื่นชอบและผสมผสานความเป็นญี่ปุ่นได้เนี่ยมันจะมีเมนูแบบประเภทไหนบ้างครับ
เนื่องจากทางทางนี้อุเมโนฮานะเขาดังเรื่องเต้าหู้ใช่ไหมครับ
เราก็พยายามคิดว่ามีเมนูอะไรที่เอาเต้าหู้มาใช้ได้บ้าง
ก็คือเมนูส่วนใหญ่ที่นี่จะมีเต้าหู้เป็นส่วนผสม

อย่างจานนี้เรามาถึงปุ๊บเราจะต้องรอประมาณกี่นาทีแล้วลักษณะที่มันใช้งานได้เราต้องเป็นยังไงครับ
หม้อนี้มันจะมีน้ำร้อนอยู่ด้านล่างแล้วก็ด้านในมันจะมีน้ำเต้าหู้อยู่อีกชั้นหนึ่งนะครับ
ก็คือน้ำเต้าหู้เนี่ยพอโดนความร้อนด้านล่างแล้วโดนความเย็นด้านบนเนี่ย
ตัวโปรตีนมันจะเริ่มแข็งตัว และมันก็จะเริ่มเกาะกันกลายเป็นแผ่น

น้ำเต้าหู้นี่ทำจากถั่วเหลือง
ใช่เป็นถั่วเหลืองที่เอ่อเชฟญี่ปุ่นคัดเลือกมาแล้ว
ถั่วเหลืองที่เอามาใช้เนี่ยเป็นสายพันธุ์จากที่ไหนครับ

ต้องผ่านกรรมวิธีกระบวนการอย่างไรบ้างครับคุณอ

แล้วก็มีเชฟญี่ปุ่นที่ทำเต้าหู้มาตั้งแต่เกิด

เขาทำตั้งแต่เกิดแล้วเขาก็มาอยู่ที่นี่กับเรา

น้ำเต้าหู้ญี่ปุ่นกับไทยมันต่างกันยังไงครับ
ถ้าเคยทานน้ำเต้าหู้ไทยส่วนมากมันจะมีความเหม็นเขียวนึกออกไหมฮะ

แต่ว่าน้ำเต้าหู้ที่ผ่านกรรมวิธีของญี่ปุ่นเนี่ย
ความเหม็นอันนั้นอะมันจะน้อยลงไปมากแทบจนแทบจะไม่รู้สึกเลย

แล้วก็อย่างที่สองก็คือมันจะมีความเข้มข้นมากกว่าครับ
มันจะมีความรู้สึกเหมือนเราทานนมมากกว่า
อย่างน้ำเต้าหู้แน่นอนเรารู้ว่าดีกับสุขภาพ
ของญี่ปุ่นอันนี้มันดีกับสุขภาพอย่างไรบ้างครับ

เขาจะทานเป็นตัวแทนสำหรับ
คั้นนมมันก็จะมีความมันน้อยกว่าแล้วก็จะมีโปรตีนเหมือนกัน อ่า

ไรครับผม ได้เลยครับยินดีครับทำให้ดูผมทำเองคงไม่ได้ครับ ให้ผมทำให้ดูก่อนไหมฮะ พอมันเริ่มเป็นแผ่นนะครับ
จะค่อยๆแซะมัน แซะข้างๆอ๋อให้มันหลุดจากตัวหม้อของมันก่อน ด้านข้างมันจะติดอยู่กับหม้อ

จากนั้นนี่เราทานกับอะไรบ้างครับ
เครื่องปรุงของเขานะครับก็จะมีซอสโชยุ

แล้วก็อันนี้ก็จะมีเป็นงา

กลิ่นของฟองเต้าหู้เองก็มีกลิ่นหอมหอมเบา

ครับ อืมมันนุ่มเนอะ

หนุบแล้วก็อย่างที่บอกไม่มีรสชาติเหม็นเขียวของถั่วเลย

รวมกับโชยุของร้านเองก็ไม่มีรสเค็มจัด

แล้วก็รวมกับความมันของงาขาวมันก็เข้ากันได้ดีจังเลยนะ

สำหรับสองคนก็กำลังดีนะครับผม

ก็แผ่นแรกจะนานนิดนึงแผ่นแรกอาจจะรอประมาณสิบนาที

แล้วก็จะเหลือ สาม นาทีมันจะเร็วขึ้นเรื่อยๆ

พอมันเริ่มเหมือนผิวเหี่ยวแล้วใช่

นี่แหละเมนูฟองเต้าหู้นะครับผม
อะเมนูอื่นอื่นของทางร้านที่อยากจะแนะนำครับผม

ก็เนื่องจากเป็นรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องใช่ไหมครับ
แล้วก็จะมีเมนูเส้นที่อยากจะแนะนำ

สปาเกตตี้กับเต้าหู้ทอดผัดกระเทียม ครับผม

แต่ว่าเราใช้น้ำเต้าหู้เป็นส่วนผสมแทนครีม

เอามาเลยครับอยากลองแล้วครับผม
คงได้เวลาที่จะเสิร์ฟเมนูเส้นที่มีส่วนผสมของเต้าหู้
วัตถุดิบสร้างชื่อของที่นี่กันแล้วล่ะค่ะ

ซึ่งเป็นการผสมผสานกันระหว่างความเป็นไทยกับความเป็นญี่ปุ่นนะครับผม
เอาเมนูข้างหน้าผมก่อนเลยอันนี้คือเมนู

ปกติถ้าเราพูดถึงครีมซอส
คนไทยก็จะนึกถึงคาโบนาร่าถูกไหมครับ ถูกต้องครับผม
อันนี้ครีมซอสของเราผสมน้ำเต้าหู้เข้าไปด้วย

กลิ่นก็จะมีความมีความเป็นน้ำเต้าหู้นิดๆนะฮะ
ก็จะสำหรับคนที่ชอบถั่วเหลืองชอบน้ำเต้าหู้

คือทุกเมนูเนี่ยจะต้องมีเต้าหู้ผสมผสานอยู่ด้วย

จะบอกว่ารสชาติมันแบบว่าเบา

ใช่ครับ แต่อันนี้มันจะเบาไปหมดเลยยิ่งกินผสมผสานกับตัวไข่ปลาแซลมอน
มีความเค็มนะครับมันเข้ากันมากเลยมันลงตัวมากมากเลยเนอ
ขอบคุณครับ สุดยอดเลยเมนูนี้
เดี๋ยวกลับมาชิมกันต่อกับหลากหลายเมนูเส้นที่ปรุงด้วยเต้าหู้ชั้นดีในเล่าเส้นเป็นเรื่องค่ะ
ต้องบอกว่าจานนี้เป็นเมนูเอาใจคนไทยจริงนะ เพราะว่าครบรสชาติเลย ครับ
ใช่ครับ มีทั้งเค็มมีทั้งเผ็ดนะครับผมแล้วก็มีความอร่อยของเต้าหู้แบบพิเศษของเราด้วยนะครับ

มันแทบจะละลายในปากเลยนะครับแล้วก็มีความหอมของวานิลาเบานะครับผม
ที่สำคัญตัวน้ำเชื่อมเขาเนี่ยมันคล้ายเป็นคาราเมล